คุณผู้ชมครับที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอศรีประจันทร์ที่สุพรรณบุรี
คนร้ายสี่คนไปตัดโซ่เหล็กที่คล้องวิหารมหาอุด
และเข้าไปรื้อค้นเพื่อจะเอาเงินฮะ
มีวงจรปิดนะครับตีหนึ่งยี่สิบสามนาที
คนร้ายสี่คนนะครับชายสองหญิงสอง
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดข้างโรงเรียนก่อนจากนั้นก็ดับเครื่อง
ครับ เข็นรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาข้างวัดเดินไปที่วิหารนะครับ
แล้วก็ตัดเหล็กเข้าไปในวิหารครับ
สักพักก็เดินออกมาโดยไม่ได้เอาอะไรออกมาด้วยนะฮะ
คนร้ายเนี่ยคาดว่าน่าจะประสงค์ต่อเงินกระถิ่นนะครับ
ทางวัดเพิ่งจะได้มาหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ

แต่ว่ายังดีที่ทางวัดเอาเงินเข้าธนาคารไปแล้วครับ
ทำให้คนร้ายไม่ได้เงินไปแล้วก็ไม่ได้วัตถุมงคลอะไรเลย นะครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบนะฮะสภาพก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
มีรอยเหล็กเนี่ยฮะเป็นห่วงนะ นะครับ
ถูกตัดออกเป็นสองชิ้นนะครับมีพระพุทธรูปเก่าแก่
อายุประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ปีข้างในยังอยู่ครบนะครับ
พระท่านก็บอกว่าตีห้ากำลังจะไปบินทบาทครับ
พอมาดูก็พบว่ามีร่องรอยถูกคนร้ายตัดเหล็กเข้ามานะครับ
เบื้องต้นไม่แน่ใจว่าเอาจริงแล้วคือวัตถุมงคลอะไรหายไปบ้างไหม
ฝากคนร้ายนะฮะว่าอย่าเข้ามาเอาทรัพย์สินในวัดเลยเพราะว่าเงินส่วนใหญ่
พระท่านบอกแล้วว่าพอวัดได้ปุ๊บเนี่ยเข้าแบงค์ทันทีครับ

ขณะที่ทางผู้กำกับนะฮะมีการสั่งให้ชุดสืบสวนครับ

ดูวงจรปิดนะฮะคนร้ายสี่คน
มีพฤติกรรมรูปร่างคล้ายกับคนร้ายที่ก่อเหตุ
ไปขโมยตู้เงินบริจาคของวัดแห่งหนึ่งในอำเภอสามชุกก่อนหน้านี้ด้วย
ซึ่งเหตุการณ์นั้นคนร้ายเอาตู้บริจาคไปทั้งตู้นะฮะ
หนีลอยนวลครับแล้วก็ประสานชุดสืบสวนสภ.สามชุกเนี่ย